คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่วัดบ้านพึ่งที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ทะเลาะกัน
ชาวบ้านฝั่งหนึ่งเขาสนับสนุนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด
ชาวบ้านอีกฝั่งหนึ่งเขาสนับสนุนท่านเจ้าอาวาสวัด
ประเด็นก็คือมันมีป้ายประกาศไปแปะเอาไว้แบบนี้ค่ะที่อยู่ด้านหลังเรานะคะ
ปลดผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด ลงนามโดยท่านเจ้าอาวาสวัด

ทีนี้ชาวบ้านที่เขาต่างฝ่ายต่างเป็นผู้สนับสนุนของแต่ละฝ่าย

ตีกันเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
ถึงขั้นยกเก้าอี้มาฟาดใส่กันน้องคิงคุณผู้ชม
ชาวบ้านฝั่งเจ้าอาวาสและชาวบ้านฝั่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านพึ่ง
ที่แม่แตงเชียงใหม่ทะเลาะกัน

คนมาห้ามก็เอาไม่อยู่นะจนมีคนเจ็บนะคะ
ต้นเรื่องก็คือ ป้าอุบลอายุหกสิบปีเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะใส่เสื้อสีฟ้า
ถูกป้าเล็กมาต่อว่าและดึงแขนเสื้อ

ลุงตุ้ยอายุหกสิบสามเข้าไปผลักป้าอุบลจนล้มเสียหลักตกบันไดก้นกระแทกหน้าศาลาหอประชุมวัด

ต้นเรื่องมันคือตรงนี้แหละ

บานปลายไปเลยอะค่ะ
จุดที่เริ่มต้นมันคือประเด็นตรงนี้คือชาวบ้าน
คุณผู้ชมคะคือนี่เห็นไหมคะจังหวะตก คือ
บ้านพึ่งก็บรรยากาศคือมีชาวบ้านสักประมาณห้าสิบกว่าคน
มาช่วยขนข้าวขนของของผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะ

ขึ้นรถกระบะขึ้นรถตู้เป็นสิบคันนะคะ
เพราะว่ามีคำสั่งจากเจ้าคณะอำเภอแม่แตง
ให้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสรูปนี้ย้ายออกจากวัดชั่วคราว

ความผิดก็คือแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ทำให้เกิดความแตกแยกในชุมชนและวัด
นางสาวแอนนามสมมุตินะคะอายุสี่สิบสามปีบอกว่า
ปีก่อนชาวบ้านเป็นคนนิมนต์
ครูบาบุญทรัพย์อายุยี่สิบแปดปี
ให้มาเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ให้มาอยู่ที่วัดบ้านพึ่งแห่งนี้
เพราะท่านเจ้าอาวาสท่านอายุเยอะแล้ว
ท่านอายุเก้าสิบแล้วอะค่ะแล้วท่านก็อาภาษณ์ด้วย
และชาวบ้านบอกว่าครูบาบุญทรัพย์
ท่านเป็นพระที่มีสติปัญญาดีมาก
ท่านมีแนวทางในการบุรณวัดอย่างฉลาดเฉลียวมาก
ระยะหลังชาวบ้านและญาติของท่านเจ้าอาวาส
ตั้งข้อสงสัยและยื่นเรื่องถึงเจ้าคณะตำบล
เจ้าคณะอำเภอให้ตรวจสอบครูบาบุญทรัพย
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารงาน

จนหกกรกฎาคมป้ายประกาศมาเลย ป้ายปลดมาแปะ ครับ
เป็นป้ายประกาศปลดครูบาบุญทรัพย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสให้พ้นจากตำแหน่ง
และท่านเจ้าอาวาสลงนามเอาไว้

ชาวบ้านเขาบอกว่านี่แหละคือเหตุผลที่ไม่พอใจ
ปีที่ผ่านมาครูบาบุญทรัพย์พัฒนาพื้นที่ถนนวัด
พัฒนาสาราการประเรียนพัฒนาด้านอื่นของวัด

ทำไมถึงเนี่ยแปะประกาศปิดไว้แบบนี้
ภาพซ้ายมือคือภาพของท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะครูบาบุญทรัพย์
อยู่ดีเอาป้ายประกาศไปแปะไว้โอ้โห

คือจริงแล้วเขานัดไกล่เกลี่ยกันนะคะ
ไอ้ภาพที่ตีกันคือนัดไกลเกลี่ยนะ

แต่เหตุการณ์มันบานปลายกลายเป็นทะเลาะวิวาดกันอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ เท่าที่จับใจความได้
ปัญหาเรื่องมีพระป่ากระถิ่นอะไรเข้ามาวัดเนี่ยคือจะมีคนมาซักถามเรื่องเงิน ว่าใช้อะไรยังไงบ้างขอตรวจสอบบัญชีอะไรเงี้ยแต่พอพอทางฝ่ายบัญชีเขาให้ไปก็ ก็ ไม่ได้เอาไปทำต่อคือความจริงอะทำบัญชีคู่ขนานก็ได้อ่ามันน่าจะโอเคกว่า อ่า
ทีนี้ค่ะทางคุณป้าที่ทีมข่าวของเราบอกว่า
สงสัยจะเป็นต้นเรื่องนะป้าอุบลวัยหกสิบปีอะค่ะ

เหมือนถูกดึงถูกอะไรใช่ไหมคะ
อุบลแกบอกว่าคือตอนนั้นน่ะ
ตุ้ยกับนางเล็กมาด่าป้ามาทำร้ายป้า
แต่ยังดีนะป้าไม่เจ็บอะไรเยอะไอ้ที่ตกบันไดก็คือก้นกระแทกอะ
คือจริงตอนนั้นป้าอุบลบอกว่าป้าไปฟังข้อเสนอแนะเฉย
ทำไมต้องมาต่อว่าแล้วก็มาผลักแกขนาดนั้น
เห็นไหมตกบันไดไปแบบนี้ ส่วนป้าอำพรค่ะอายุหกสิบแปดปี
ก็เล่าให้ฟังว่าก็ถูกผู้ใหญ่บ้านบ้านพึ่งกระชากแขน
ให้ไปหาพระที่นั่งอยู่ในห้องประชุมจนมือถือร่วงพื้นเลยนะ
จังหวะที่ป้าก้มเก็บก็แบบโอ้โหเหมือนมาต่อว่าป้ามาอะไรป้า
แล้วป้าก็เจ็บอะตอนก้มเก็บเหมือนมันพลาดอะ
แขนป้าช้ำเลยมีรอยช้ำเลย
อ้าวป้าอำพรพูดถึงผู้ใหญ่บ้านบ้านพึ่ง

จริงแล้วมีการขอให้ตรวจสอบการบริหารงานและบริหารเงินภาย
ในวัดซึ่งมองว่าครูบาบุญทรัพย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยแต่งตั้ง
คณะกรรมการวัดโดยไม่โปร่งใส แต่มันมีประเด็นเพิ่มเติมนิด
หนึ่งก็คือมันมีคลิปเสียงเหมือนกับผู้ใหญ่บ้านไปขู่ขู่
ครูบาบุญทรัพย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาส ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไอ้คลิป
เสียงนี้เป็นเสียงผมจริง แต่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริง ครับ
แล้วคุยกันประเด็นอื่นด้วยคือจริงแล้วมันยาวกว่านี้
แต่ถูกตัดให้สั้นลง ก็ เลยทำให้ เกิด การเข้าใจผิดกันเดี๋ยวผม ขยี้ทำซี ซั่นสองก่อน
สมมติว่าเออมาไล่ตู้ไล่พระอะไรแล้วเขามันมี ต้นหอว่า หลักฐาน อ่าถ้า
ท่านต้องเข้าใจของผมเนาะ วันนี้ละหานะ แต่ผมอะไปแบบผมก็ยิงท่านสี่นัดซ้อนลวด อืม อืม เอ้า เฮ้ย ความโปร่ง
ใสมันไม่เกิด ความโปร่งใสมันไม่เกิดเนี่ยก็เลยต้อง
อำเภอให้เข้ามาดูแลในส่วนเรื่องเออเราจะทำยังไง
เราจะไงจะให้มันปลองดองเราจะให้เรื่องนี้ให้มันโปร่งใส
ยังไม่ หมดนะคะ เดี๋ยวขออีกคน นึงที่เรากล่าวถึงความโปร่งใส มันไม่เกิด
ก็ คือลุง ตุ้ย ใน มณัฐที่ผลักป้าอุบลตกบันไดอะค่ะความ โปร่งใสมัน ไม่เกิดนะ ก็เลยต้อง
ลุงตุ้ยแกบอกว่าลุงก็เจ็บนี่เห็นไหมที่แก้มซ้ายลุงเนี่ยเย็บตั้งสามเข็ม
ชาวบ้านอีกคนนึงมาต่อยแจ้งความแล้ว
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ขอโทษทุกคนขอโทษผ่านสื่อตรงนี้เลย
ก็คือกลายเป็นว่าก็เจ็บกันหมดอะเนาะ โอ้นี่ไงฮะ
ก็เจ็บกันหมดทุกคน พระครูอินทรัตน์รัตโสภาคเจ้าคณะตำบลแม่หอพระท่าน
ก็เลยบอกแบบนี้นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้รอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนก็แล้วกัน
ส่วนการบริหารวัดก็จะมีการแต่งตั้งพระรูปอื่นให้มาดูแลวัดในเบื้องต้นก่อนนะคะ
ส่วนท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันท่านชราภาพและอาภาษณ์หนัก
อายุเก้าสิบแล้วอะค่ะตอนนี้รักษาตัวอยู่นะคะ